ครึ่งแรกทั้งสองทีมก็ยังทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ
แต่ว่านาทีที่แปดสิบห้านะครับหนองบัวตีเสมอได้สำเร็จหนึ่งต่อหนึ่ง
จากทางด้านบาลอสทาเดลี่ครับที่ สามดาบสองเข้าไปครับแล้วก็ยิงทีมเก่าได้
เจ้าถิ่นพีทีประจวบนั้นก็กำลังดิ้นรนหนีการตกชั้นนะครับ
เริ่มเกมมาได้เพียงสองนาทีเท่านั้นสุริยาสิงห์มุ้ยครับ
แทงทะลุช่องให้กับเกตซันอาเวสหลุดเข้าไปยิงง่ายๆให้เชียงรายบุกขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับจังหวะนี้
หลุดลายล้ำหน้าแล้วก็เข้าไปยิงไม่พลาดครับ
จากนั้นต้องรอถึงนาทีที่หกสิบเก้านะครับ พีทีประจวบตีเสมอได้สำเร็จ
ความผิดพลาดของเกมรับนะครับไปเข้าทางของอภิชาติเดนหมานหลุดเข้าไปยิง
ตีเสมอให้กับประจวบได้สำเร็จ แต่ว่านาทีที่ แปดสิบหก ครับเชียงรายนำอีกครั้ง
จากทางด้านตัวสำรองนะครับ อัครวินสวัสดีที่ยิงเข้าไป
นาทีเก้าสิบห้าครับ เชียงรายหนีเป็นสามต่อหนึ่งได้จุดโทษแล้วก็เป็นอัครวินคนเดิม
รับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาดจบเกมเชียงรายบุกชนะประจวบสามต่อหนึ่งนะครับ
พาบุรีรัมย์เก็บชัยชนะ สาม นัดรวดนะครับนับตั้งแต่เข้ามาคุมทัพ
ก็ถือว่าเก็บชนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ความพร้อมเกมนี้ยังต้องรอเช็คความฟิตของสุปโชคสารชาติ
ที่ยังไม่ได้ลงสนามช่วยทีมในเลขที่สอง

นำโดยธีรทรบุญมาทันศศลักษณ์ไหประโคนแล้วก็อายุบมาซิก้านะครับ

เมื่อยังหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านพีรพัฒน์โนชายา

รวมถึงต้องรอเช็คความฟิตของเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส
แล้วก็เอเวอร์ตันกอนซาเวสสองตัวต่างชาติ
ซึ่งไม่ได้ลงสนามช่วยทีมในนัดที่แล้วนะครับ

สถิติการพบกันของคู่นี้นะครับ

ก็เป็นทางด้านบุรีรัมยูเนเต็ดที่เหนือกว่า

แล้วก็แบงคอกยูเนเต็ดนั้นชนะสามนัด

แต่ว่าการมาเล่นที่บ้านของบุรีรำ
ดูโปรแกรมคู่ที่เหลือในวันนี้ที่น่าสนใจนะครับ
แล้วก็ส่วนคู่ของการท่าเรือ เอฟ ซี ที่จะพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นั้น
เลื่อนการแข่งขันออกไปครับ ไปดูที่ความเคลื่อนไหวของมานูเอลทอมเบียกันบ้างนะครับ
กองหลังของแบงคอกยูไนเต็ดนั้นล่าสุดทางคุณขจรเจียรวนนท์นะครับ
ประธานสโมสรก็ออกมาเปิดเผยว่าได้รับการติดต่อจากสโมสรในเจลีกญี่ปุ่นนะครับ
ยื่นขอเสนอซื้อตัวทางด้านมานูเอลทอมเบียประการหลังทีมชาติไทยไปเล่นที่ญี่ปุ่น
แต่ยังเปิดเผยชื่อทีมไม่ได้ตอนนี้โดยตอนแรกทีมดังกล่าวก็จะรับทอมเบีย
ไปเล่นในประเทศญี่ปุ่นทันทีนะครับแต่ทางสโมสรยังอยากให้ทอมเบียนั้น
อยู่ช่วยทีมลุ้นแชมป์ไทยลีกฤดูกาลนี้ไปก่อนพอจบซีซั่นก็จะมีการพูดคุยกันเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะที่ชัดชัยบุตรพรมผู้รักษาประตูทีมชาติไทยที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมอาเซียนคัพนะครับ
เอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกขาดเมื่อวานนี้ก็เข้ารับการผ่าตัดสองกล้องเข่าซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยนายแพทย์พักขพลอิสระไกรศรีนะครับแพทย์ประจำทีมชาติไทย
ในศึกอาเซียนคัพก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการผ่าตัดว่าฉัตรชัยได้เข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บแล้ว
โดยทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจากนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูแล้วก็กายภาพบำบัด
หลังผ่าตัดไปเวลาถึงแปดเดือนจึงจะพร้อมสำหรับการมาลงเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ